คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมครับที่เรานำเสนอไปว่ามีพระพุทธรูปปูนปั้นที่นครศรีธรรมราช
ล้มอยู่บนเขาที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะแล้วยกไม่ขึ้นอะ ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น ใช่ค่ะ
คราวนี้คุณผู้ชมครับพระพุทธรูปองค์เดิมก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละครับ
แต่ชาวบ้านเนี่ยนะฮะ คือไปหาส่องเลขกันแล้วมีการทำพิธีด้วยนะครับ
แต่ก็ยังยกไม่ขึ้นนี่คือพระพุทธรูปปูนปั้นสูงสองเมตรครึ่ง
น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมได้ผสมผสานระหว่างปางห้ามย่า
กับปางอุ้มบาทครับมีรอยหักตรงข้อมือขวา
ส่วนด้านในมีโครงเหล็กครับขนาดขนาดเล็ก
โครงเหล็กขนาดเล็กสี่เส้นที่ขาปูนกระเทาะออก
หักล้มหงายอยู่ทางขึ้นภูเขาสลักใดห่างจากวัดเขาพระทองประมาณสี่ร้อยเมตรฮะ
มีการคาดการณ์ว่าพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะเป็นรูปเหมือนอดีตท่าน
เจ้าอาวาสรูปใดรูปหนึ่งของวัดนี้ก็คือวัดเขาพระทองน่าจะมีอายุประมาณห้าสิบปี
ตั้งแต่วันที่ชาวบ้านไปพบนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับจนถึงขนาดนี้ฮะ
ยังยกพระพุทธรูปปูนปั้นองค์นี้ขึ้นมาไม่ได้ทางวัดจึงทำพิธีครับ
ทำพิธีขอขมาและอันเชิญเพื่อให้ยกขึ้นแล้วจะนำไปวางบุรณะซ่อมแซม
ชาวบ้านรู้ข่าวมาเลยนะฮะมาร่วมพิธีเอาดอกไม้เอาทูบเทียนมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบและแน่นอนครับมาแบบนี้ก็ลองส่องหาเลขดู
บางคนสังเกตเห็นซอกจีวรพระพุทธรูปนะฮะ คือมันมีน้ำขังอยู่ข้างใน
แล้วก็คนตาดีไปเห็นตัวเลขสีแดงผุดขึ้นมาในน้ำซอกระหว่างจีวอนนั่นแหละ
แล้วมีการตีตัวเลขไปต่างนานานะครับจากพระพุทธรูปปูนปั้นนี้แหละนะฮะ
แล้วก็จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้แหละครับ